พาคุณผู้ชมไปที่การาศิลป์ครับ
จะไปชมความงามของผีเสื้อดอม
ดอมดมเกษรดอกย่า
ที่ฝ่ายวังยางที่อำเภอคล้องชัยนะครับ

เห็นภาพธรรมชาติแบบนี้แล้วมันสบายตาไงคุณ
สบายตาสบายใจนี่คุณ

ผีเสื้อตัวน้อย

ของพี่ชะลัดเฟื่องอารมณ์มา
เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟัง
โตมาฮิตก็โบสุนิตาอะไรพวกนั้นแล้วนะ

นี่คือผีเสื้อที่หลากหลายสายพันธุ์บินเข้ามา
ดอมเกษรดอกย่าบริเวณฝ่ายวังยัง
ตำบลลำชีอำเภอคล้องชัยจังหวัดกาลสินนะครับ

เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังเอาพูดไปก่อน
ตอมดอกย่านะครับตอมเกษรดอกไม้
เพื่อจะไปผสมกับต้นอื่นขยายพันย่าไปด้วย
อ๋อเขาทำให้วงจรมันครบ
ใช่วงจรชีวิตวงจรธรรมชาติครบนะครับ
ส่วนผีเสื้อก็มาผสมพันธุ์กันเองด้วย
เพื่อที่จะขยายพันธุ์ด้วยนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านเล่าว่าปกติหลังฝนตกจะมียากเกิดขึ้นใช่ไหมคุณ

ทำให้มีฝูงผีเสื้อหลายสายพันธุ์พากันมาตอมดอกย่า
ถือเป็นตัวชี้วัดว่าบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์
เพราะว่ายังมีผีเสื้อจำนวนมากนะครับ
ทำให้ผู้ผ่านไปผ่านมาพากันเข้ามาชมถ่ายรูปกัน

ก็สามารถชมผีเสื้อได้เหมือนที่อื่นด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่ย้ำว่าผีเสื้อมีอายุสั้นมาก

ขึ้นอยู่กับชนิดและแต่ละช่วงอายุไข
ฉะนั้นควรรีบไปดูความสวยงามก่อนที่ฝูงผีเสื้อจะหมดไป
เพราะว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงผสมพันธ์วางไข่ก็จะกลายเป็นดักแด้
ต้องรออีกสิบห้าวันกว่าจะกลับมาบินอีกครั้ง
คุณเปิดเพลง ได้ยินไหมฮะ นี่ เพลงของคุณอัชรัตน์ไง
นี่ระบบการเปิดเพลงของเรานี่เทคโนโลยีระดับฮอลลีวูดเลยนะเนี่ย
ตัดกล้องมาดูคุณสุพัสราหน่อยสิ
เปิดคลอไปก่อนนะครับจากเรื่องของผีเสื้อ
มาที่เรื่องของนกกระจาบบ้างดีกว่านะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่อ่างทองนะฮะไปที่อ่างทองมีนกกระจาบเนี่ยทำรังอยู่ที่ต้นไม้
ใกล้บ้านของประชาชนนี่อยู่ที่ตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ
ก่อนหน้านี้ฝูงนกกระจาบจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้กลางทุ่งนา
และก็ตามแม่น้ำลำคลองคาดว่าเป็นเพราะระบบนิเวศที่เปลี่ยนไป
ฝูงนกกระจาบย้ายที่อยู่แล้วก็สร้างความสวยงามให้กับผู้ที่พบเห็น
บินไปบินมาจิ๊บแบบนี้น่ารัก

ต้นไม้บางต้นมีรังนกกระจาบอย่างที่คุณสุภาษาเห็น
คุณผู้ชมเห็นห้าสิบรังเยอะมาก

เออนะครับ ธรรมชาติเลยนะครับธรรมชาติเลยนะคะ
เขาก็ออกไปหากินทิ้งรังไว้

ซึ่งจะมีพ่อค้าเข้าไปรับซื้อรังนกกระจาบ
เพื่อนำไปตกแต่งตามสถานที่ต่างด้วยนะครับ
นี่เทคนิคของคุณสุพัสราในการที่เปิดเพลงฟังอย่างนี้
เหมือนแบบว่าทรานซิสเตอร์คุณ
ที่เวลาหอบไปหอบไปทำไร่ทำนาเนี่ย มันใช่ไหม

แต่อันนี้มีภาพด้วยนะทรานซิสเตอร์ไม่มีภาพนะ เวลาหอบก็ต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ต้องดูได้ด้วย